เป็นเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นกลางเมืองอุดรธานี
ตอนนี้ตำรวจเองเขากำลังเร่งล่าตัวคนร้ายนะคะ
ซิ่งรถจักรยานยนต์เนี่ยไปวิ่งราวกระเป๋านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ

ขณะที่เขากำลังนั่งดื่มกาแฟอยู่หน้าร้านอาหาร
เหตุการณ์นี้กล้องวงจรปิดจับภาพได้ชัดเจน

แล้วก็เนี่ยขี่รถมาคว้ากระเป๋าวิ่งไปเลย

แบบนี้ตกใจนะคะ เกิดอะไรขึ้นนะคะแล้วกล้องวงจรปิดก็จับภาพเอาไว้ได้ ครับ
คนก่อเหตุเป็นชายอายุประมาณสามสิบปีสวมหมวกกันน็อกสีขาวเสื้อคลุม
แขนยาวสีดำกางเกงยีนขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีขาวดำ
ก่อเหตุวิ่งราวกระเป๋าคาดเอวของชาวต่างชาติขณะที่เขาเนี่ยนั่งดื่มกาแฟอยู่หน้าร้านอาหาร
ริมถนนประจักษ์ศิลปาคมในเขตเทศบาลนครอุดรธานี
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นวานนี้ ชุดสืบสวนตำรวจภูธรเมืองอุดรธานี
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบนายโบ๊ทเกลลี่อายุ สี่สิบเก้า ปี
ผู้เสียหายเป็นชาวนอเวย์ทราบว่าข้างในกระเป๋าที่คนร้ายได้ไปเนี่ย
มีเงินสดอยู่หนึ่งหมื่นบาทแล้วก็เอกสารสำคัญต่างด้วย
ขณะที่นางสาวรุ่งนภาการยบุตรเจ้าของร้านเนี่ย
เล่าว่าผู้เสียหายเป็นเพื่อนของสามีก่อนเกิดเหตุก็นั่งดื่มกาแฟอยู่ที่โต๊ะหน้าร้าน
จากนั้นเพียงสิบนาทีก็มีคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์ขึ้นมาบนทางเท้า
แล้วคว้ากระเป๋าของผู้เสียหายไปเลยค่ะตั้งแต่เปิดร้านมา
ไม่เคยเจอเหตุการณ์อุกอาจแบบนี้มาก่อนเบื้องต้นตำรวจก็จะไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทาง
คาดว่าคนร้ายใช้หลบหนีเพื่อแกะรอยติดตามตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็วค่ะ